มาดูกันต่อถ้าอยากเป็นหมอลำมานี่เลย
เพราะว่ามีพี่จินจินตลาภูลาภนะคะ
โอ้โหคนนี้ดังมากนะคุณผู้ชม

ก็ใจสั่งมาหรือว่าเขาถิ่มนั่นเองค่ะ
มาปุ๊บปั๊บนะคะเราก็เห็นแววความดังค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอสวมวิญญาณเสือปืนไวค่ะ
คว้าน้องยูกิเพ็ญปากาหมอลำลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นคุณผู้ชม
แค่สิบสี่ปีหกเดือนคนนี้เนี่ยค่ะมาแนะนำให้มิตรรักแฟนเพลงได้รู้จักกันค่ะ
ต้องบอกนะคะว่าน้องยูกิเป็นนางเอกหมอลำคณะนามวิหก
ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ใช้คำนี้เลยค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นนะคะเธอชื่นชอบหมอลำฝึกเองร้องเองนะคะ
มีไอดอลด้วยคือพี่แพลวแสงทองค่ะ
ฝึกฝนร้องนะคะแล้วก็ผ่านเวทีการประกวดมามากมาย

สิบสองตอนนั้นเรียนมตอนนี้เรียนอยู่มสามจังหวัดอุดรธานีอยู่เลยนะคะ

น้องยูกิบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตื่นเต้นมาก
วันที่พี่จินโทรมาบอกว่าเนี่ยให้ไปร้องเพลงด้วยเนี่ยน้ำตาแทบไหลเลย
พอไป ทำงานด้วยเนี่ยพี่จินต ลาก็ เป็นแบบคือ เป็นกันเองมากจ้าว่า สิได้ เก็บก็ ไม่กินว่าซั่นก็เลย

เธอก็เลยแบบฝากติดตามผลงานของเธอด้วยนะคะ

รวมไปถึงเพลงใหม่ล่าสุดเพลงนี้ด้วยนะคะ
ไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ มีเที่ยหนึ่งที่อีแม่จินโทรมาเองเลยก็ อู้
เต้นแรงจ้าว่า อั่น สิได้แฟตกับแม่จินว่าซั้น แล้วก็ดีใจแรงค่ะที่อีแม่จินแล้วก็
พี่ก๊อฟนะคะให้โอกาสขอบคุณหลายๆด้วยจ้า

ใจหรือไผ ทิมมา ท่าทีที่เห็นด้วยตา ตอบโจทย์ได้ว่าอ้ายมาเพื่อหาทางไป โอ้โหสุดยอดเลย

ดีมากเลยเนาะกับคนเราที่แบบว่าเจอเป้าหมายในชีวิตเร็ว
แล้วน้องก็ทำมันได้ดีแล้วก็ได้รับโอกาสดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
อย่างพี่จินเนี่ยก็ให้โอกาสน้องด้วยนะคะ
เขาสั่งมาหรือว่าโดนถิ่ม